จำเรื่องเมื่อวานได้ไหมนะฮะเต่าหน้ายักษ์อะรายเดอร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอะ
แล้วมีเรื่องกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเดินออกไปแล้วเฉียวชนกันจนเป็นข่าวใหญ่โต
พี่เขายอมขอโทษนะพี่เขายอมรับคำขอโทษด้วยนะครับ
แต่เรื่องคดีความเขาเอาให้ถึงที่สุดแล้วเขาไปถึงไหนรู้ไหมวันนี้
ไปกระทรวงยุติธรรม ไปกระทรวงยุติธรรมบอกว่าแก้กฎหมายหน่อยได้ไหม
เพิ่มโทษหน่อยได้ไหมสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าเนี่ย
นี่แหละครับหลังจากเราเสนอข่าวไปนะครับล่าสุดวันนี้นะฮะ
ผู้เสียหายคือนายอิสราราชทองหลางนะครับไปกับคุณแม่ของเขา
แล้วก็ทีมงานเพจสายไหมต้องรอดไปกระทรวงยุติธรรมเลย
เพื่อขอผลักดันการแก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษให้หนักขึ้นได้ไหม
สำหรับกรณีของการขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า
หลังจากเขามีเรื่องกับเต่าหน้ายักษ์ก็คือนายบุญยฤทธิ์ทองเอี่ยม
นี่แหละครับคุณผู้ชมนายอิสลาผู้เสียหายเขาบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยก็มาขอโทษก็จริงนั่นแหละแต่ เรื่องขอโทษก็ขอโทษไป
รับคำขอโทษแต่คดีความเอาเอาถึงที่สุด อืม
เขาไม่ได้ขอโทษนะครับ ก็คือออกแนวลูกนักเลงอ่าก็มีบาดเจ็บฟกช้ำปกติครับ ก็มีหลังปกหูครับ แล้วก็ตามร่างกาย เขาบอกว่าหัวร้อน บอกว่าผมไปหาเรื่องเขาเขาเลยหัวร้อน เหมือนว่าผมเป็นคนผิด ก็มีขอโทษสังคมแล้วก็ขอโทษทางผม
ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับในแบงค์ในแบงค์เป็นใครอะ
แบงค์เป็นลูกชายเจ้าของร้านขายเครื่องมือช่าง
ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละนะฮะเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าใช้เหตุใช้ผลและใจเย็นมากกว่านี้นะครับ
เรื่องการของการทำร้ายร่างกายมันไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
และที่ผ่านมามันก็มักจะมีมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขึ้นมาขี่บนทางเท้าอยู่แบบนี้บ่อยนะครับ
แต่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันรุนแรงถึงขนาดนี้ครับ

เรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าก็คุยกันมาได้ฮะ